มาดูกันต่อนะคะกับข่าวบันเทิงของเราค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเปิดแบรนด์ของน้องแหวนนะคะ

อยู่บูธชั้นจีนะคะสยามภารกร
เป็นกระเป๋าที่ทำมาจากผ้าไหมทอมือล้วนเลย

ลงเซเลปคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยถือกันหมดนะคะ

และที่สำคัญดิฉันตอนแรกจะเอาสายวัดไปวัดเอว

มันมีข่าวที่เขาโชว์รูปแชร์รูปกันเนี่ยค่ะ
ว่า สิบเก้าจุดห้า หลายคนฮือฮา

บอกเลยว่าพี่ค่ะอย่าเพิ่งวัดของหนูค่ะ
คือที่เห็นที่มันเอวที่โชว์เนี่ยนะคะ
ในไอจีคือใช้คอเสร็จ
คือใส่คอเสร็จที่แบบเอาไว้รัดเอว
เวลาใส่ชุดรัดสวยเนี่ยนะคะ
มันก็เลยเหลือ สิบเก้าจุดห้า แต่เอวปกติจริงเท่าไหร่เขาบอกไหม
ค่ะหลายคนก็เมาส์หรือว่าแหวนแหวน
ไปตัดซี่โครงมา เพราะว่านางเป็นเจ้าแม่ศัลยกรรมที่เกาหลีนะคะ
ไปฟังทั้งหมดจากแหวนกับเอวเจ้าปัญหา สิบเก้าจุดห้า นิ้วค่ะ
เคยสิบเก้าแต่ปีนี้ทำไม่ถึงเป้า
ก็เฟลไปปีนี้รัฐได้ ยี่สิบจุดเก้า ก็คือประมาณ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ

แหวนก็เอวมาตรฐานมายี่สิบสี่อะไรอย่างงี้
คนมาถามเราเยอะมากว่าตัดซี่โครงหรือเปล่า
มันปอดตับไตไส้พุงคือแบบเละไปหมดเลย

วัดไม่เป็นเท่าไหร่พี่ลี่ปกติ
เอวมันเท่าไหร่อะดูซิไหนพี่แจ๊ควัดผิดด้าน
เธอเท่าไหร่อะเออ ปกติเท่าไหร่ อะนี่คุณผู้ชม
ดิฉันยี่สิบห้าค่ะ ถ้ารัดคอเสร็จไปก็น่าจะลดไปอีกประมาณสามนิ้ว
อย่างที่พี่แหวนบอกพี่แจ๊คดีกว่า ถ้ารัดคอเรา